มีเรื่องเรื่องหนึ่งกำลังเป็นเรื่องที่

มีต่างชาติเข้าไปทดสอบความแข็งแรงของเหรียญนะครับ

ติดแล้วก็ติดถ่ายรูปถ่ายคลิปโชว์
ให้รถไฟวิ่งมาทับเป็นการทดสอบความแข็งแรง
แต่ว่าการรถไฟบอกว่านี่มันคือผิดกฎหมายอาญาด้วยครับ

ตำรวจเองก็มีการเชิญตัวต่างชาติคนนี้ไปสอบสวนด้วยนะครับ
ไปวางเรียงไว้แบบนี้หลายเหรียญเลยนะคะ
สก๊อตเทปแล้วก็นำเหรียญไปติดแบบนี้กับรางรถไฟ
แล้วก็ถ่ายคลิปคนในโซเชียลก็เข้าไปดูกัน
แต่คนนี้นี่โดนไปหลายกรณีเหมือนกันนะ

คือเขาทำอะไรแผลงเยอะเหมือนกันนะฮะ
โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ทำการทดสอบความแข็งแรงของเหรียญ

ให้รถไฟวิ่งไปทับก่อนนำเหรียญมาดูว่า
สภาพเป็นยังไงมันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
เหมือนเป็นการรีวิวว่าเหรียญเป็นยังไงนะฮะ

จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลถึงว่า

ทำคลิปนี้ขึ้นมาได้ค้นหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรถไฟของเว็บไซต์ต่าง

พบว่าข้อมูลของหลายเว็บไซต์ยืนยันว่าไม่เป็นอันตราย
ขณะเดียวกันไตรตรองอย่างละเอียด

ไม่ได้ใช้เหรียญของประเทศไทยในการทดสอบ

และไม่ตั้งใจสร้างกระแสให้กับตัวเอง

ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเขารู้เรื่องแล้ว
ก็ออกมาหนังสือออกมาชี้แจงบอกว่า
การเข้าไปกระทำการใดในเขตของรถไฟ
ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดตามพระราชบัญญัติ
จัดวางการรถไฟและทางหลวง
ถือเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน

ตำรวจรถไฟก็จะมีการเชิญตัวคนในคลิปไป
ตรวจสอบการกระทำความผิดก็ไปสอบส่วนเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ทางด้านของนายธนงศักดิ์พงษ์ประเสริฐ
รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าฝ่ายกฎหมายของการรถไฟสามารถกล่าวโทษร้องทุกข์ได้
ว่าจะมีการพูดคุยกันในสัปดาห์หน้า
นอกจากนี้ก็ยืนยันว่าการกระทำครั้งนี้ไม่สามารถทำให้รถไฟตกรางได้ทันทีทันใด
เนื่องจากว่ารถไฟและรถรถไฟนั้นทำด้วยเหล็กที่มีความแข็งแรงมาก
แต่ว่าในระยะยาวหากเกิดแบบนี้ซ้ำอีกสะสมนานเข้าอาจทำให้อุปกรณ์มันสึกหรอได้นะครับ
และส่งผลอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
การกระทำเช่นนี้อาจทำให้ตัวผู้กระทำเองหรือผู้อื่นได้รับอันตรายจากวัตถุที่รถไฟทับอาจจะกระเด็นไปโดนหน้าโดนตาโดนร่างกายของคุณได้
รวมทั้งการเข้าไปในเขตทางรถไฟนั้นอาจจะรถไฟเฉียวชนจนบาดเจ็บสุดท้ายเนี่ยคนที่เข้าไปอาจจะเสียชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกังวลเรื่องของความปลอดภัย